คุณผู้ชมฮะมาดูความคืบหน้าอาการของหนุ่มโกงความตาย
หนุ่มที่ขับรถฟอร์จูเนอร์แล้วก็ถูกรถบรรทุกพ่วง
ตัวพ่วงตัวตู้คอนเทนเนอร์มันหล่นลงมาทับ
จนรถฟอร์จูเนอร์แบนแต๊ะเลยนะครับ
แต่ว่าคนขับรอดชีวิตจากคลิปเหตุการณ์นี้

ใช่แล้วก็นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดเนี่ยนะคะ
นอกจากพระรุ่นอะไรแขวนตะกุดอะไรแล้วเนี่ย
คือคนก็ชื่นชมพี่วุฒิคนขับรถ
ที่มีสติดีในการประคองตัวเองแล้วก็เอาชีวิตรอด

หน่วยกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยที่ต้องทำงานอย่างเป็นระบบนะ ในการกู้ภัยครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเปิดใจ ใช่
ทั้งกู้ภัยด้วยแล้วก็ทั้งพี่วุฒิที่ตอนนี้อาการดีขึ้นนะครับ
เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีส่งคุณยุธยาตุ้มมีทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลวิพาบรามย่านพัฒนาการ
เพื่อไปเยี่ยมพี่วุฒิกันอีกครั้ง โอ้พี่วุฒินี่ไม่เหงาเลยเจอทีมข่าวเราทุกวันเลยใช่
คุยด้วยกันทุกวันเลยแต่พี่วุฒิเขาเป็นคนที่แบบเข้มแข็งนะแล้วก็จิตใจดีนะนะครับ
นี่แหละฮะพี่วรวุฒิของเรานะครับตอนนี้พี่วรวุฒิมีอาการดีขึ้นแล้ว
โดยยังมีอาการเจ็บต้นคอเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คาดว่าจะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อีกสัก สามถึงสี่ วันก็จะกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วล่ะแต่ต้องรอตรวจข้อมือซ้าย
ที่ตอนนี้ยังยกไม่ได้แล้วก็ยังมีอาการอ่อนแรงอยู่นะครับ
ขอบคุณแฟนข่าวไทยรัฐทีวีนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ผม
ผมก็ขอบคุณ พี่น้องวัดพลมณีนะครับที่ช่วยเหลือผมแล้วก็ทีมงานทุกคน
แต่ผมได้ยินเสียงทุกคนที่ช่วยผมนะแต่ว่าณตอนนั้นผมอยู่ในรถมันมืดหมดเลย
ผมจำใครได้ยินแต่เสียงแต่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย
ผมออกมาเสร็จเขาก็ลากรถผมขึ้นรถพยาบาลแล้วผมก็ยังไม่ได้ขอบคุณใครเลยเอ่อ
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงที่ให้ความสนใจใจผมครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณทีมงานพี่บิน ที่ส่งเครื่องไม้เครื่องมือแบบ ครบมามาช่วยผมเต็มที่เลย
แล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่ขับรถ รถยกอะครับรถยกอะรถรถยก รถเคนนะครับรถเคนมันยกสองคันนะครับ
อันนี้ก็ขอต้องขอบคุณน้องเขาเลยเป็นธุรกิจครอบครัว
ยกไม่ขึ้นสักทีอย่างเงี้ยเขาก็รีบขับรถมาเลยสองคันมาช่วย ยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นจากรถไอ้ฟอร์จูเนอร์ผม อ่าแล้วต้องขอบคุณเถ้าแก่ครับอ่าเถ้าแก่ของของน้องเขาด้วยครับ รู้สึกว่าเป็นเป็นน้าเขามั้ง ขอบคุณเถ้าแก่
ครับเป็นน้าครับมั้งก็โทรไปขออนุญาตน้านะให้มาเขาบอกเขารีบขับมาเลย

เป็นของขวัญวันแต่งงานเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ
ซึ่งพ่อตาก็ได้มาจากบรรพบรุษ
ทราบว่าเป็นตะกรุดของหลวงตาป้อ
หรือว่าหลวงตาคำจันทร์หรือว่าพระครูวรกิจสารธรรมนะครับ
ตรองเจ้าคณะตำบลดงลิงที่วัดบ้านเมย
หรือว่าวัดโพธิญาณชัยสถานมงคลตำบลดงลิง
อำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาลสิน
หลายคนอยากรู้ของดีอะไรนะครับ
มาดูเรื่องของกู้ชีพกู้ภัย
แล้วก็คนขับรถยกรถเครนที่เมื่อกี้พี่วุฒิเขาขอบคุณไปฮะ
โดยนายอัธวุฒิโพออำภัยเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู
หนึ่งในเจ้าหน้าที่อาสาที่ช่วยกันนำร่าง
ของพี่วรวุฒิออกจากซากรถฟอร์จูเนอร์

สภาพรถถูกทับจนแบน
เขาเปรียบเทียบแบบแบนจนเป็นแพนเค้ก
นึกภาพออกเลย คือมันระนาบไปเลยค่ะ
เขาตกใจเลยนะครับเพราะคิดว่าคนที่อยู่ด้านในเนี่ย
ไม่รอดแน่ตายแน่
ถ้ารอดก็คงสาหัสรักษาไม่ได้แน่
แต่เมื่อพี่วุฒิโต้ตอบกลับมาได้อย่างมีสติ
ทีมช่วยเหลือตกใจเหมือนกัน

ในการช่วยเหลือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่

ให้ทีมพยาบาลของมูลที่พูดคุยกับผู้บาดเจ็บ
พร้อมกับต้องระบายน้ำหนักถั่วในตู้คอนเทนเนอร์
ออกให้มากที่สุดเพื่อลดน้ำหนักตู้คอนเทนเนอร์นะครับ

เพราะว่าที่ผ่านมาจากเหตุการณ์แบบนี้
โอกาสรอดชีวิตจะน้อยมาก
ที่ที่มีการพับแบบลักษณะแบนเป็นแพนเค้กแบบนี้นะครับ
เพราะปกติถ้าเผื่อลักษณะการทับ

โอกาสรอดของผู้ประสบภัยก็จะเยอะขึ้นนะครับ
แต่วันนั้นสิ่งหนึ่งที่เรากังวลที่สุด

รถถูกทับแบนมาทั้งคันนะครับ
มีทีมพยาบาลของร่วมกตัญญูเราเนี่ย
เข้าดูแลคนไข้ทันทีเลยนะครับ
มีการให้ ตั้งสติ
อย่าตื่นเต้นตั้งสติใช้หายใจระบบการหายใจให้รักษาออกซิเจนไว้นะครับ
แล้วก็ให้เขาบีบแตรสื่อสารกับเราเป็นระยะอย่าอย่าบีบ
เพราะตอนแรกเขาตกใจตอนแรกที่ไปถึงนี่เขาบีบแบบค้างยาวเลย
เราคิดว่าคิดว่า ตัวถังมันกดทับด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่นะครับ เออนะครับ
ส่วนวิธีการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาวันนั้นนะฮะ

เพื่อจะตัดเบาะนั่งข้างคนขับออก
เบาะที่พี่วุฒิเขาโน้มตัวลงไปทับใช่ไหม
ก็ต้องเอาเบาะคนนั่งออก
เพื่อที่จะเปิดช่องแล้วก็นำร่างของพี่วุฒิเขาออกมา
ซึ่งการดำเนินการจะทำควบคู่ไปกับการสอบถามผู้บาดเจ็บเป็นระยะระยะ
ขณะที่อุปสรรคในการปฏิบัติงานในครั้งนั้น
คุณอัญวุฒิชี้ว่าคือน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์แหละ
บรรทุกถั่วรวมกว่าสี่สิบตัน
ทำให้ต้องใช้เวลาในการถ่ายถั่วออกมาจากตู้นานกว่า สอง ชั่วโมง
แล้วก็ใช้ปฏิบัติการช่วยเหลือทั้งหมดสองชั่วโมงกว่า
ใช่ค่ะคือเขาก็แบ่งหน้าที่กันแหละ
รถแบ็คโฮลเนี่ยตักถั่วเหลืองออกแล้วก็รถเครนก็คือยก
แล้วพี่วุฒิเขาบอกด้วยนะ บอกว่าเนี่ยเขารู้สึกแบบขอบคุณมากเลย ทุกคนที่มาช่วยเหลือเขา
แม้ว่าเขาจะไม่ได้เห็นหน้านะตอนนั้นตอนที่เกิดอุบัติเหตุได้ยินแต่เสียง
แล้วเขาบอกเลยนะว่าถ้าเกิดได้เงินช่วยเหลือพี่วุฒิมา

ใช่ที่มาช่วยเหลือด้วยนะคะ